ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เครือข่ายหญิงไก่เนี่ยรวมทั้งเจ้าที่ของรัฐ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังตามกันต่อนะคะ
เพราะว่าในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์มีความคืบหน้า
ถ้าจะแบ่งเป็นกองก็คือมีทั้งหมดสามกองสามแท่งด้วยกันนะคะ
อย่างแรกก็คือเรื่องของคดีที่เปิดมาใหม่
โดยทนายสงการนะคะว่ามีอีกสองเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหญิงไก่นะคะ
อีกแท่งหนึ่งก็คือเรื่องของคดีหญิงไก่เอง
มีคำให้สัมภาษณ์ของตำรวจออกมาจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า
ตกลงแล้วเนี่ยจะมีผลต่อคดีไหมสำหรับสภาพจิตใจของหญิงไก่
ถ้ามีการใช้ในชั้นศาล
แล้วก็กองที่สามแท่งที่สามเนี่ยนะคะ
ก็คือเรื่องของพนักงานสอบสวนสนพื้นที่คือสนประชาชื่น
ยังอยู่ในความสนใจนะคะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย
ประชาชนก็จะทวงถามว่าตกลงแล้วเนี่ยมีผลให้คนติดคุกนะคะ
โดนออกหมายจับหรือว่าต้องขึ้นสู้คดีเนี่ย
ตกลงแล้วที่สนประชาชื่นเฉพาะตัวบุคคลนะคะ
เฉพาะตัวบุคคลที่เป็นพนักงานสอบสวนนั้น
สามารถอธิบายความการทำงานของตัวเองได้หรือไม่
หรือจะออกมาแค่คำให้สัมภาษณ์ว่าเกรงใจเพราะคิดว่าเป็นคุณหญิงนะคะ
แล้วก็เหมือนกับทำหน้าที่บกพร่องเพราะว่าไม่ได้สืบสวนอย่างจริงจัง
ตกลงแล้วทรัพย์นั้นถูกลักขโมยไปจริงหรือเปล่า
วันนี้เราคุยกับทนายความคนนี้ก่อน
แล้วถ้ามีน้ำหนักพอเดี๋ยวไล่เรียงมา
เหมือนกับที่เราทำในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราคุยกับทนายสงการอัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ดิฉันยังไม่เชื่อทนายสงการทั้งหมด
จนกระทั่งนอกจากจะเจอตัวแต่ละคนนั้น
ใช่ครับเผื่อใจไว้ก่อนได้รอฟังเหตุและผลของแต่ละบุคคล
แล้วมาหักล้างกันครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเฮลาโลกันไป สายยับนะคะ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เอาสองคดีใหม่ก่อน เพราะเดี๋ยวคดีเก่าถามเยอะแยะอีลุงตุงนาง ครับ ครับ
สองคดีใหม่ที่ทนายสงการแถลง ครับ
คดีแรกที่วันนี้เปิดตัวคือพี่ชายของโก้
โก้คืออดีตคนขับรถให้หญิงไก่ ใช่ครับ
นะคะตกลงอันนี้ที่มาที่ไปมีน้ำหนักแค่ไหนคะ
ว่าตัวโก้เนี่ยหายสาบศูนย์ไป

เนี่ยอยู่ในทะเบียนบ้านของหญิงไก่
ย่านประชานิเวศเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ค่ะ

เราก็พบว่าโก้อยู่ในทะเบียนบ้านหญิงไก่

ครั้นต่อมาเนี่ยเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้า
มีการคัดชื่อโก้ออกจากทะเบียนบ้าน

คราวนี้ข้อสังเกตเนี่ยการคัดชื่อออกจากทะเบียนบ้านเนี่ย
เป็นด้วยกันสามกรณีทางกฎหมาย

มีอำนาจคัดผู้อาศัยออกจาก บ้านได้

โก้กับหญิงไก่จูงมือกันไปที่สำนักงานเขตจตุจักร

โก้ แจ้งย้ายปลายทาง

วันนี้ผมก็กระซิบกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามว่า
โก้จุดสุดท้ายอยู่กับใคร
ก็คือต้องไปที่สำนักงานเขตจตุจักร
ไปดูว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย
หายไปโดยวิธีใด

คำถามคือว่ามันเป็นเรื่องปกติไหม
ที่ชื่อของลูกจ้างอย่างโก้เนี่ย

นั่นแสดงว่าต้องมีความสัมพันธ์สนิทสนมกัน
ยกตัวอย่างถ้าคุณจอมขวัญเนี่ย

อยู่คนแปลกหน้าเข้าทะเบียนบ้านเรา

หนูนาที่เหมารายการเราเนี่ยนะคะ

แล้วก็หนูนาก็บอกว่าก็เหมือนกับไปไหนไปกับหญิงไก่ตลอด
ถูกเนื่องจากว่าโก้เนี่ยเป็นคนขับรถ
เวลาไปเที่ยวเขายงเขาใหญ่เนี่ยนะครับ
โก้ก็ขับรถไปให้กับหญิงไก่ตลอด
ยังมีภาพหญิงไก่มอบสร้อยให้คนขับรถ

เส้นหนึ่งสองบาทสามบาทสร้อยทั้งนั้น

ครับคนละเส้นมันมีผมมีภาพด้วยนะฮะ

เราควรจะนับว่าเขาหายไปจาก

หายไปจากครอบครัวเขาหรือเรานับยังไงว่าเขาหายไป

เขาแจ้งว่าประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะน้ำท่วม

ว่าโก้เนี่ยหายไปเมื่อไหร่มันก็ใกล้เคียงไล่เลี่ยกัน

ว่าอยู่เนี่ยโก้หายไป

จุดสุดท้ายที่โก้หายไปเนี่ยคือวันที่ สิบเก้า มีนาคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ต้องไปตรวจทะเบียนราษฎร์ก่อนว่าโก้ออกจากทะเบียนราษฎร์โดยวิธีใด อืมโก้เนี่ยมีตัวตนถ้าสมมติเอาจากคำให้การ ขออภัยค่ะคำให้สัมภาษณ์ของหนูนา โก้ ครับ ครับ
คือคนที่ขับรถพาหนูนาไปฟังคำพิพากษาของศาลป่ะคะ?

เวลาหญิงไก่ไปไหนต่อไหนเนี่ย
โก้เป็นคนขับรถที่ไว้ใจที่สุด
โดยนำพาหญิงไก่ไปสถานที่ต่างๆ
ดังนั้นเนี่ยโก้คือผู้กุมความลับของหญิงไก่ทั้งหมดครับ
แล้วตอนที่หายไปเนี่ยเห็นทนายสงการให้ให้ข่าวไว้เหมือนกันบอกว่าหายไปค่อนข้างแปลก
ก็คือแปลกเนี่ยปกติแล้วเนี่ย
คนหายไปเนี่ย

ก็ต้องโทรติดต่อญาติพี่น้องบ้าง

หรือลุงตายเนี่ยก็ต้องมาแสดงความเคารพศพ
หรือแสดงความเสียใจ

ในบรรดาญาติญาติที่จังหวัดลพบุรี

ผู้ต้องหาหรือจำเลยก็จะโทรติดต่อญาติตลอดเวลา

และที่สำคัญบัตรประชาชนของโก้เนี่ย
นับจนถึงวันนี้ ขาดต่ออายุประมาณสองเดือนเศษ
โก้เนี่ยหายไปโดยที่เหมือนกับลาออกจากการทำงานกับหญิงไก่

เนื่องจากว่าสัญญาจ้างระหว่างโก้กับหญิงไก่ไม่มีค่ะ
เพียงแต่ว่าเราพูดกันเองว่าโก้ลาออก
เพราะฉะนั้นแล้วโก้เนี่ยคนที่รู้ที่ดีที่สุดคือหญิงไก่
และเราจะหาปมสุดท้ายหรือเงื่อนไขสุดท้ายที่โก้เนี่ย
ใครเคยเคยเจอโก้ครั้งสุดท้าย
เห็นมีคนพยายามส่งรูปมาให้ทนายสงการผ่านเฟซบุ๊ค
ที่ตัวเองประกาศหาก็หลายภาพไม่ใช่เหรอคะ
ก็คือก็คืออย่างนี้ครับที่ส่งมาเนี่ยเราพยายามกันกอง
เพื่อให้หลงเชื่อว่าโก้ยังมีชีวิตอยู่จะได้เลิกติดตาม ค่ะ
ขอนิดเดียวเรื่องโก้ที่ฉันให้เนื้อหาเยอะเพราะว่ามีตัวพี่ชายออกมา
ร้องเรียนมาที่ทนาย สงกรานต์ ค่ะ จังหวัดอุดรธานีเ ขาส่งข้อความมานะครับว่าเขาเนี่ย
ครับผมก็แคปนำรายละเอียดส่งมอบกับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วเ ขาอ้างว่ามีตำรวจท่องเที่ยวแต่เขาเนี่ยผมไม่เชื่อว่าเป็นตำรวจท่องเที่ยวจริง หญิงไก่อาจจะหลอกก็ได้ขณะนี้ทางสอบสวนกลางกำลังค่ะ อา อา
ตรวจสอบอยู่ นะฮะว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อว่าเป็นท่องเที่ยวอาจจะอ้างก็ได้ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไปพบนะครับ อีกไม่นาน ปรากฏว่าหญิงไก่บอกจะ
ซื้อที่ดินแปลงนี้ โดยหญิงไก่พาชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นอดีต สามีของป้า
เจ้าของที่ดิน ซึ่งได้เลิงลาไปประมาณ สี่สิบ ปี แล้วจะขอซื้อและ อืม ค่ะ
ตอนนั้นมาก็ปรากฏว่า ออกไปกับหญิงไก่บ่อยๆแล้วก็หายตัวไป ตั้งแต่ปี สองพัน
ห้าร้อยสี่สิบหก ผ่านมาณวันนี้นะครับ ประมาณ สิบสาม ปีแล้ว แล้วญาติเขา
เนี่ยซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูเนี่ยร้องเรียนเข้ามา ผมก็นำหลักฐาน
มอบให้กับสอบสวนกลาง และท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านทิติราชหนองหานก็ให้ ค่ะ
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบและ ส่วนที่สงสัยว่าจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดครับ
คือเท่าที่ฟังข้อมูลที่ทนายสงการให้ข่าวมาเนี่ยคือตอนที่ไปกับผู้ชายที่
นายสงการบอกว่าเป็นอดีตสามีเจ้าของที่ดินเนี่ยนะคะคือไปอ้างว่าหญิงไก่ไปอ้างว่าตัวเองเป็นลูก
บุญธรรม ตามที่ส่งมาข้อความนี้ทุกอย่าง ผมแคปส่งให้เลย อะไรมีข้อสงสัยที่ทำให้ให้ทนายสงกรานต์สงสัยว่าเขาหายไปเพราะหญิงไก่หรือหายไปกับหญิงไก่

จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอตัว ถูกต้องครับและมูลค่าที่ดินประมาณแปดล้านบาท
ประเด็นแรกก่อนว่าที่ดินมีการโอนมายังชายคนนั้นจริง
และไม่เกินหนึ่งเดือนก็โอนไปยังบุคคลที่
ถ้าซื้อขายจริงมีหลักฐานการชำระเงินถูกต้อง

หาตัวผู้ชายคนนี้เจอไหมคะ ก็น่าจะเจอเนื่องจากว่า

มันไม่ใช่ติดต่อเพราะว่าเป็นหน้าที่ของสอบสวนกลางครับ
เรียนให้พื้นที่อันนี้น้อยหน่อยเพราะเรียนต้องการตัว
ว่าคนที่เป็นญาติจริงถ้ามาปรากฏตัว

เราได้นัดกับทางรักษาการผู้บังคับการกองปราบเอาไว้
เพราะมันต้องมีความคืบหน้าหลายเรื่อง
ตกลงแล้วสภาพจิตของหญิงไก่มีผลต่อการพิจารณาคดี

แล้วก็ที่สำคัญตกลงแล้วคำที่

ของทางพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไหม
ทำให้เกิดความผิดพลาดได้ถึงสามกรณี

หรือถ้ามีข่าวก็คือว่า
มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกันจริงไหม
ระหว่างตำรวจบางนายที่สนประชาชื่น

คุยกับรักษาการผู้บังคับการกองปราบปราม
นะคะพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีค่ะ

ครับสวัสดีครับครับ ท่านคะ

เอาตามความสงสัยของประชาชนที่ตามข่าวนี้กันมา

คือตกลงแล้วที่มีคำให้สัมภาษณ์ออกมา
ไม่ใช่ท่านนะคะเรื่องของสภาพจิตของหญิงไก่
อาจจะมีปัญหาคำถามคือว่านะคะ
คือสภาพจิตใจของหญิงไก่เนี่ยมีผลต่อการทำสำนวน
มีผลต่อการพิจารณาคดีหรือเปล่าคะ?

ขั้นตอนของพนักงานสอบสวนเนี่ยถ้ากรณีที่ผู้ต้องหา
คิดว่าน่าจะมีจิตเสื่อมหรืออะไรต่างเนี่ย
เก่านะครับก็ทำการตรวจรักษาแล้วก็
ก็เขาจะเฝ้าดูคนไข้ว่ามีอาการทางประสาทหรือเปล่า
แล้วก็ให้ความเห็นถึงจะมีส่วนประกอบกับสำนวนการสอบสวนได้ครับ ค่ะซึ่ง

สมมุติว่าระหว่างที่ดำเนินคดีกันไปเนี่ยนะคะหญิงไก่มีลักษณะหรือมีอาการมากขึ้น
ที่อาจจะเชื่อได้ว่ามีปัญหาทางสภาพจิตเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าหญิงไก่จะต้องไม่รับโทษเลยหรือเปล่าคะ?
ต้องรับผิดชอบใดคือก็เข้าไปรักษาตัวเลยหรือเปล่าคะ

ก็คือพนักงานสอบสวนหรือทางเรือนจำหรือ
ที่ควบคุมเนี่ยต้องส่งไปให้
นายแพทย์นะฮะที่ที่ทำตรวจรักษาทางด้านจิตเวช

แล้วก็จะมีแล้วก็ไปสอบสวนในแพทย์ว่า
ผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าหาเนี่ย
มีอาการทางจิตหรือเปล่า
จะนำมาประกอบสำนวนการสอบสวนได้ถ้าทำความเห็นได้ครับ

ก็คือคนตามตั้งแต่ช่วงที่มีคดีความเยอะขึ้นนะคะ
ก็คือว่าตกลงแล้วพนักงานสอบสวนสนประชาชื่นเนี่ย
เรียนให้เหตุผลตามคำให้สัมภาษณ์เลยนะคะ

มีความบกพร่องในการตรวจสอบ

เชื่อว่าเป็นคุณหญิงก็เลยมีความเกรงอกเกรงใจ
คำถามคือว่าถ้ารักษณะของเหตุผลออกมาแบบนี้

มากกว่าแค่โทษวินัยหรือความบกพร่องในหน้าที่เลยเหรอคะ?
อันนี้ก็ขอให้เป็น

กองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นผู้พิจารณา

คือมันก็มีข่าวออกมาเยอะค่ะท่าน
ว่าตกลงแล้วเป็นแค่ความบกพร่องความเกรงใจ
หรือว่าตำรวจบางคนบางคนนะคะไม่ใช่ทั้งสอนอ
บางคนมีผลประโยชน์ทางธุรกิจร่วมกันกับหญิงไก่ด้วย
อันนี้ท่านได้ยินมาบ้างไหมคะเพราะคดีมันเกี่ยวพันกันหมดนะคะ

คือในส่วนของปราบเนี่ยเราก็รับแจ้งความ
ตอนนี้คุณสงการอัจฉริยทรัพย์มาแจ้งความ
เรื่องให้การอันเป็นเท็จแล้วก็ความผิดมาตราหนึ่ง
แล้วก็พยายามค้ามนุษย์เท่านั้นเองนะ
ในส่วนอื่นเนี่ยเราได้ประชุมแบ่งหน้าที่กันแล้วนะครับ
ว่านครบานเนี่ยต้องกลับไปสอบสวนข้อได้จริง
ในสำนวนการสอบสวนที่ยังเหลือนะครับที่ยังเหลือนอกเหนือจากที่มาร้องทุกข์เนี่ย
ฉะนั้นพนักงานสอบสวนที่ประชาชื่นเนี่ยก็ต้องถูกตรวจสอบข้อเท็จ
จริงเป็นรายเป็นรายสำนวนไปนะครับอันนี้ จะได้ชี้ข้อบกพร่องได้ว่า เป็นความบกพร่องขั้นตอนตรงไหนหรือยังไง หรือพนักงานสอบสวนทำตามหน้าที่แล้วครับค่ะ ค่ะ
ค่ะงั้นที่ฉันโยกมาสองกรณีใหม่ที่

ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะยังอยู่ในความดูแลในแท่งของท่านหรือเปล่า
ก็คือเรื่องของอดีตคนขับรถคนสนิทนะคะที่หายตัวไป
กับคนที่เป็นเจ้าของที่ดินที่จังหวัดอุดรธานีที่หายตัวไป
อันนี้จะอยู่ในความดูแลของท่านด้วยไหมคะ
หรือสุนทรขันเงินเนี่ย มาทำการสอบสวนเพิ่มเติม
เนื่องจากมีสื่อเนี่ยไปลงนะครับว่า พี่ชายเนี่ยได้หายนายโก้หรือสุนทรขันเงินได้หายตัวไป ค่ะ
การสอบสวนก็ได้ความว่า ไนโก้เนี่ย ก็ลาออกจาก คนขับรถนะฮะตั้งแต่ปีห้าสี่
นะครับ แล้วก็มีผู้สื่อข่าวบางบางบางบางสายเนี่ย ได้เขียนข่าวว่าไนโก้ไปปรากฏตัวอยู่แถววัดนางคันจันตรีแถวลำลูกกา ค่ะ
ถ้าอยู่จริงก็จะได้ทำเอาตัวมาทำการสอบสวนนะครับ อืม
ตัวเร็วแค่ไหนคะเพราะเพราะถ้าสมมุติเจอตัวนี่จบเลยนะคะ

ใช่ครับก็ก็ต้องขอเวลาครับคุณจอมขวัญครับ
เราเราเพิ่งมอบหมายให้วันนี้เองครับเมื่อตอนเที่ยงเองครับ
ค่ะส่วนคดีของคนที่เป็นเจ้าของที่ดินที่ต่างจังหวัด
อันนั้นมีข่าวเข้าหูตำรวจบ้างยังคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ
ก็คืออย่างนี้ครับเมื่อวันศุกร์ที่ทางทางผู้สื่อข่าวได้ได้ได้ลงข่าวไปนะครับ
ว่าคุณป้าฉวีวรรณ สุธากัญญาสุขากัญญาเนี่ยนะฮะได้
ที่ดินที่จังหวัดอุดรให้ กับคุณมนตราเนี่ยเมื่อปีสี่หกนะครับ ค่ะ
อันนี้เราก็ไม่ได้นอนใจนะฮะก็ได้ร่วมกับจังหวัดอุดรนะครับทางจังหวัดอุดรฝ่ายสืบสวนเนี่ย
เราก็ส่งให้ท่านผู้กับนิรันดร์พิธีการครับซึ่งดูแลภาคสามอยู่เนี่ย ลงไปตรวจสอบ
คู่ขนานกับ เจ้าที่ตำรวจที่จังหวัดอุดรแล้วนะครับ
แล้วก็คุณป้าสวีวันเนี่ยได้หายตัวไป
หลังจากที่มีการโอนที่ดินจริงหรือเปล่าค่ะตรงนี้ก็เป็นเพียงแต่เป็นข่าวเฉยๆอยู่ระหว่าง
คดีแต่เรื่องการตรวจสอบการทำงาน

วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีครับยินดีครับ ถ้าได้ข่าวเร็วจะบอกครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทนายสงการคะถ้าเจอตัวนี้จบเลยนะ

จะคลี่คลายปมต่างๆของหญิงไก่ทั้งหมดได้เลยครับ

คือทนายสงการได้ตรวจสอบไหมว่าคุณโก้เนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาอะไรส่วนตัวที่อาจจะต้อง
ปลีกตัวออกไปไม่ติดต่อครอบครัวหรือเปล่า
ผมเกรงว่าที่เขาถ้าเกิดกรณีมีชีวิตอยู่นะครับ
คงเกรงพยันตรายมากกว่า
เพราะว่าปกติแล้วถึงแม้จะหายไปยังไงแล้วก็ตามเนี่ย
หรือทำงานที่ใด
อย่างน้อยเขาก็ต้องติดต่อญาติ
พี่น้องลุงป้าน้าอา
แต่นี่ขาดหายไปเลยผิดปกติ
แต่ต้องบอกว่าทางกองปราบปรามทำงานได้รวดเร็วมากครับ

ท่านพลโทธิราชหนองหานท่านบูรณาการหมดเลยครับ
เดี๋ยวมีสองสามเรื่องค่ะที่ต้องตามจากทนายสงการ
คือมีข่าวว่าตกลงพาสปอร์ตสิบกว่าเล่มเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นของคนในครอบครัวเขา

แต่มันมีอยู่บางเล่มนะคะ

ครับคืออย่างนี้ครับหนูนาเนี่ย
ดูขณะที่กองปราบปรามไปตรวจค้นห้องหญิงไก่
ปรากฏว่าพบพาสปอร์ตสิบเก้าเล่ม
และมีชื่อนางสาวจันทนาคตคงชัยเนี่ย
หนูนาตกใจอ้าวมีได้ไงเพราะตัวเองเนี่ย
เคยไปกับหญิงไก่ตอนสมัยเป็นเยาวชนอยู่

แล้วก็กลับมาที่ที่พักที่แฟลต
ต่อจากนั้นนะหญิงไก่เนี่ยก็ไปเอาบัตรประชาชนที่พ่อที่แม่
ที่แม่ฮ่องสอน แล้วก็กลับมา
ตัวของหนูนาเนี่ยก็ไม่เคยไปกับหญิงไก่

ก็ไม่เคยทราบเลยว่าเวลาออกต่างแดนไปกับ

หนูนาใช้บัตรผ่านชั่วคราวนะครับ

ดังนั้นจึงเห็นกระบวนการว่า
ใครเป็นคนอำนวยความสะดวก
ในการทำพาสปอร์ตให้กับหนูนา
นั่นแสดงว่ามันต้องมีการปลอมเอกสารเกิดขึ้น
ก็คือหนึ่งเมื่อเอาบัตรประชาชนของพ่อแม่มาเนี่ย
โดยไม่ได้มีการถ่ายเอกสารมาก่อน
ก็ต้องมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดปลอมลายมือชื่อพ่อและแม่
เพื่อให้ความยินยอมในการทำพาสปอร์ต
นี่คือจุดไคลแม็กซ์วันนี้เลยพา
หนูนาไปให้ถ้อยคำต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
สอบตั้งแต่เช้าเพิ่งจะเสร็จเมื่อตอนสี่โมงเย็นเนี่ยครับ
คือที่ไปเอามาเนี่ยไม่ได้เอาตัวสำเนาใช่ไหมคะ ไม่ใช่
คือเอาตัวบัตรของพ่อกับแม่หนูนามา

และหลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์
หญิงไก่ให้บัตรประชาชนหนูนาเนี่ย
ส่งกลับคืนไปให้พ่อแม่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
จากตอนนั้นถึงตอนนี้หนูนาเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีพาสปอร์ตเหรอ?

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่คนตกใจกันมาก
ก็คือว่าตกลงแล้วคุณแม่ของมีนคือคุณสุกรยาเนี่ยนะคะ
ที่เพิ่งจะออกจากเรือนจำมาติดไปครึ่งปีกว่าเนี่ยนะ

ครับ แม่ แม่ หนูนาเออไม่ใช่ แม่ของ มีน เขาบอกว่าเขาเคยเขียนเอกสารด้วยลายมือตัวเองเนี่ยเพียงหนึ่งฉบับ คือเขียนที่ตามที่ตำรวจกับทางหญิงไก่บอกให้เขียนนะครับรับ สารภาพ นอกนั้นเนี่ยเขาไม่เคยเขียนเลย เเหลือเวลาไม่เยอะ นะเอา สั้น ๆมีน อืม ค่ะ ค่ะ อ่า มื่อเขาเห็นลายมือชื่อในสำนวนเนี่ย เขาจึงบอกว่า ค่ะ
ไม่ใช่ลายมือเขา ผมถามว่าเมื่อตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยบอกผมเนี่ย
ผมเป็นนักกฎหมายผมเฉยไม่ได้ ผมก็ต้องบอกกล่าวให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยทราบ
เพื่อทำความจริงให้ปรากฏโดยวิธีส่งตรวจพิสูจน์ วิธีส่งตรวจก็ไม่ยาก
ก็ให้แม่น้องมีนมาที่กองปราบ เอากระดาษ เอ สี่ มาสิบแผ่น ค่ะ
นั่งเขียนไปเลยครับ อ่าเขียนเขียนลายมือชื่อทั้งหมด ก็ลองเซ็นลองเซ็นไป ค่ะ
และเอากากสำนวนเนี่ยที่มีลายมือสดๆอยู่ที่สอนอเนี่ย
กับต้นฉบับอยู่ที่โจทย์คือพนักงานอัยการเนี่ย
ส่งตรวจพร้อมกันเขาจะได้สิ้นสงสัย ตอนนี้ตอนนี้ตรวจยังคะ
ก็คือยังเขาเขาเพิ่งเห็นไงฮะ ก็คือก็นัดแล้วไม่สุ อ๋อจะนัดมา แม่
มีนบอกว่าตัวเองเนี่ยเซ็น ครั้งเดียว เขียนด้วย เขียนคือเขาเขียน
เขียนด้วยลายมือแล้วเซ็นด้วยไหมเซ็นกำกับไหม
ในลายมือเนี่ยมันเขียนปกติ แล้วขออนุญาตครับกระดาษ เอ สี่ เนี่ย อ่า
แม่มินเขาจะเขียนแล้วก็ครั้งเดียวแต่ปรากฏว่าในสำนวนสอบสวน
อีกหลายหลายที่ ไหมที่เซ็น ก็คือมันจะเป็นการพิมพ์ถามตอบ อ่าอ่าค่ะ
บอกว่าไม่ใช่ลายมือเขาถ้าผมไม่บอกเนี่ย
ผมก็เป็นนักกฎหมายที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ ความ อ่า เข้าใจ
ซึ่งอันนี้อีกหนึ่งเรื่องนะคะขอนิดเดียวนักข่าวได้ข่าวมา
ตรงกันไหมว่าพนักงานสอบสวน ที่สนประชาชื่น ครับ
บางคนนะคะมีไม่ใช่แค่บกพร่องครับ
ไม่ใช่แค่เข้าใจผิดว่าเป็นคุณหญิงแต่มีผลประโยชน์ทางธุรกิจร่วมกัน
ครับก็คือมีข่าวแต่ต้องขณะนี้ต้องบอกว่า
ทางบชนโดยท่านสานิตมหาถาวรเนี่ยท่านเอาจริงนะครับ
พร้อมกันนั้นทางเจรตำรวจแห่งชาติก็ตรวจสอบคู่ขนานกัน
แจงด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็มีพยานหลักฐาน ขอนิดเดียว
ในพื้นที่ว่าบุคคลคนนั้นที่เกี่ยวข้องกับหญิงไก่นั้น
ได้มีความสัมพันธ์ในเรื่องของธุรกิจ
และจ่ายเงินเดือนให้กับ ตัวแม่น้องมีนจริงหรือไม่ด้วยครับ
เรียนได้คำตอบแล้วนะคะอาจจะได้เจอกันอีกนะคะ ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณทนายสงการ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
หมดเวลาถามตรงค่ะพรุ่งนี้กลับมาเวลาเดิมค่ะสวัสดีค่ะ